เป็นเรื่องที่คนในพื้นที่บอกโอ้โห

ที่เข้าป่าไปหาเห็ดนะคะ

เขาออกตามหากันสองวัน

เจอตามานิดนั่งอยู่ในกระท่อม

ก็นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว

ก็เลยเชื่อว่าผีบังตาหรือเปล่า

เป็งป้องอายุเจ็ดสิบเก้านะคะ

หายจากบ้านตั้งแต่สามสิบมิถุนายน

นี่นะคะคุณตามานิดเข้าป่าไปหาเห็ดท็อปที่ป่าบ้านแม่ทรายตั้งแต่ช่วงเช้า
พอตกเย็นอ้าวไม่กลับบ้าน ลูกก็ออกตามหาหาเท่าไหร่หาไม่เจอ
ก็เลยไปแจ้งนายอำเภอกล้านรงพงศิทธิคุณในอำเภอร้องกวางให้ช่วย
วันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวานนี้นะคะหนึ่งกรกฎาคม
เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาในเขตป่าบ้านแม่สายไปเจอรถจักรยานยนต์ของตามณิษฐ์ค่ะ
จอดอยู่ที่ห้วยจำม่วงสรรท่าล้าแต่ไม่เจอตานะคะ
ครับก็หากันทั้งวันอะเมื่อวานจนยกเลิกการค้นหา
เพราะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เช้าวันนี้หาอีกรอบมากันเป็นร้อยคน
กำนันผู้ใหญ่บ้านทหารตำรวจชาวบ้านปูพรมค้นหา
เต็มพื้นที่ป่าเขตตำบลแม่ทรายก็ยังไม่เจอ
ครึ่งวันยังไม่มีวี่แววจนบ่ายสองโมงครึ่ง
ชาวบ้านนิมนต์พระจากวัดผาหมูสามัคคีตำบลร้องกวาง
มาทำพิธีเปิดป่าขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา
มาทำพิธีตรงจุดที่เจอรถจักรยานยนต์ของตามณิษฐ์นะคะ
ครับก็ทำพิธีแล้วก็บอกเลยว่าขอให้เจอเธอ
ถ้าตาเขาทำอะไรล่วงเกินเจ้าป่าเจ้าเขาให้อภัยเถอะ
ปล่อยเขาออกมาเถอะนะ คุณผู้ชมคะพระปักทูบบนพื้นดิน
ทูบยังไม่ทันหมดดอกครับเจอค่ะเจอตามานิด
นั่งอยู่ในกระท่อม ห่างจากจุดที่ทำพิธีไม่ถึงกิโล
แล้วตรงนั้นน่ะคนเขาก็หากันแล้วตั้งสองวัน
ครับก็ไม่เจอตามณิษฐ์ทุกคนบอกว่าเห็นกระท่อมเปล่าเปล่า
ไม่มีคนอืมแต่ชาวบ้านก็ถามตาว่าตามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
พอเจอนะตามณิษฐ์บอกว่าก็อยู่ตรงนี้มาตลอด ลุกไปไหนไม่ได้ โอ้โห
ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่เดินผ่านพยายามจะตะโกนเรียก
อ้าปากพูดไม่มีเสียงออกมา เจ้าหน้าที่ก็เดินผ่าน ครับ
ตาบอกตาก็เห็นเรียกไม่ได้เสียงไม่ออก
ตะโกนเท่าไหร่ไม่มีเสียงแล้วตาแข็งแรงนะคะนี่ค่ะ
ก็อิดโรยแหละเพราะว่าร้อนขาดอาหารสองวันนะคะกว่าจะเจอ
แต่ทุกคนก็บอกดีใจที่เจอแบบคุณตาปลอดภัยนะคะ
ก็เนี่ยค่ะ คุณตาบอกว่ามีน้ำติดตัวมาด้วยอืม
ก็เลยดื่มน้ำไปชาวบ้านก็เลยบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เป็นเรื่องลี้ลับของเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่า
เหมือนกับมีอะไรมาบังตาเพราะจุดนั้นจุดที่เจอตา
เขาหากันตั้งหลายรอบ ตามานิดบอกว่าไม่คิดว่าจะหลงป่าค่ะ ครับ
เพราะว่าชำนาญป่าตรงเนี้ยชำนาญมากอืม
หาเห็ดเสร็จก็เดินออกจากป่าทางเดิม ครับ
แต่เดินเท่าไหร่ไม่ถึงทางออกสักทีจนมืดนอนใต้ต้นไม้
ตอนนอนไม่เห็นอะไรไม่ได้ยินอะไรตาบอกว่าแปลกมากครับ
พอตื่นเช้าก็ดื่มน้ำจนหมดนะคะที่พกติดตัวไปด้วยอะ
ก็เดินวนไปวนมาเดินรอบเขาอยู่สองสามรอบ
กลายเป็นว่าเดินเท่าไหร่วนกลับมาที่เดิมครับ
จนก็ต้องเนี่ยหาหน่อไม้ป่าหากล้วยป่ามากิน
แล้วสุดท้ายก็โชคดีจริงจริงที่ชาวบ้านมาเจอครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนฝนตกบ่อยด้วยอะ
สภาพพื้นที่ป่ามันเปลี่ยนผมเคยถามเจ้าหน้าที่เพราะว่า
คือหน้าแรงหน้าร้อนมันก็อย่างหนึ่งนะค่ะ
หน้าฝนต้นไม้สูงขึ้นย่าสูงขึ้นบางทีเดินไปแล้วมันมันจำไม่ได้
ใช่หลายคนที่หลงป่าแล้วช่วยมาได้บอกแบบนี้
ถ้าฝนตกปุ๊บนะสภาพป่าเปลี่ยน แล้วเวลาเราเดินเนี่ย
ฝนตกมันลื่นนะเราก็จะมองแต่ข้างล่างใช่ไหมเพื่อไม่ให้ก้าวพลาด
ไม่ให้ล้มพอเงยขึ้นมาข้างบนอ้าว งงนี่นะฮะ งงแล้วล่ะทีนี้ใช่